ต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
เกมต่อชีวิตเคยมอบโอกาสให้กับหลายครอบครัว
วันนี้เราจะขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมาจับมือกันต่อสู้เพื่อโรงเรียนที่รักของพวกเขา
ของรางวัลจึงเป็นของจำเป็นจากความต้องการของนักเรียนและครู
แคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับตลอดช่วงเดือนตุลาคมนี้นะฮะ
เกมต่อชีวิตได้จัดแคมเปญพิเศษเพื่อครอบครัวที่ใหญ่ของเรานั่นก็คือโรงเรียนของหนูครับ
ยังมีโรงเรียนอีกมากมายหลายโรงเรียนเหลือเกินนะฮะที่ต้องการการสนับสนุนในด้านต่าง
และวันนี้ครับคุณครูและเด็กที่จะมาสู้เพื่อโรงเรียนของพวกเขา
ต้องเดินทางไกลและผ่านเส้นทางอันยากลำบากกว่าที่จะมาถึงรายการของเราได้
คุณครูและเด็กต้องการอะไรเราไปชมเรื่องราวกันก่อนครับ
ระยะทางจากหน้าอำเภอศพเมยจนถึงหมู่บ้านนาดอยแล้วก็โรงเรียนบ้านนาดอยของเราเนี่ย
ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษนะครับในการเดินทางมาถึง
สภาพถนนก็จะเป็นถนนลาดยางส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นถนนคอนกรีตส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นถนนดินลูกรังนะครับถ้าช่วงฝนก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าสภาพถนนมันก็จะเละเทะ
รถยนต์ก็จะไม่สามารถสัญจรเดินทางผ่านไปมาได้ ก็เหมือนกับเราตัดขาดการติดต่อจากโลกภายนอก
หนึ่งก็จะเป็นเด็กในในพื้นที่เองนะครับ
เด็กในพื้นที่ของหมู่เก้าบ้านนาดอยตำบลแม่สวดเอง

อีกประมาณเก้าหมู่บ้านแล้วก็อีกสามหย่อมบ้าน
ซึ่งรวมทั้ง เด็กๆที่มาจากฝั่งอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากด้วย
ซึ่งการที่เขาจะเดินทางไปเรียนโรงเรียนในตัวอำเภอท่าสงยางเนี่ย
ระยะทางมันไกลแล้วก็ยากลำบากกว่านะครับ

ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆก็เขาก็จะใส่วิธีการถ่อแพข้ามน้ำมา
แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ

เด็กๆจากทางฝั่งตราดก็เดินเท้าข้ามสะพานมา
โรงเรียนแม่นาดอยตอนนี้มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน
ก็จำนวนครูก็สิบเก้าคน
สำหรับความโดดเด่นของนักเรียนในที่โรงเรียนบ้านนาดอยแห่งนี้นะครับ
เด็กของเราจะโดดเด่นในเรื่องของงานฝีมือแล้วก็เรื่องของการกีฬา

ไก่หลุดนักเรียนไปไปไปไปไปช่วยกันไล่ไก่เลย
โครงการที่เกี่ยวข้องกับผมที่รับผิดชอบโดยตรงเลยก็คือเรื่องของเกษตร
จะทำเรื่องของการปลูกผักนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
นะครับเอามาเสริมอาหารให้กับเด็กที่มาอยู่

รับผิดชอบช่วยกันสามคนเลยนะจนไก่โต
ถ้าไก่โตแล้วเธอจะได้กิน

เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ผมอยู่หอพักครับ ทำหน้าที่เลี้ยงหมู
เอ้าแม่ครัว ทำอะไรเนี่ย

ตอนนี้ก็ใช้หมูที่เราซื้อจากแม่เสลียงมาก่อนเนาะ

ในเรื่องที่เราใช้วัตถุดิบในการประกอบอาหาร

เป็นวัตถุดิบที่เราซื้อมาจากข้างล่างโดยส่วนใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นผักนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู

ก็แบ่งง่ายๆก็คือจะเป็นนักเรียนหอพักเนี่ยเจ็ดสิบคนนะครับ
แล้วก็เป็นเป็นนักเรียนบ้านเนี่ยหนึ่งร้อยสิบคน

ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทางภาครัฐเหมือนกัน
เราก็จะพยายามจัดสรรอาหารให้ได้ครบทั้งสามมื้อ
ก็คือมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนะครับ

เราอยู่ห่างไกลแล้วก็ทุรกันดาร
ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจัดสรรอาหารเนี่ย
ก็ถูกถูกแบ่งไปเป็นเรื่องค่าขนส่งเสียส่วนใหญ่นะครับ

รถของโรงเรียนมันไม่ใช่รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ก็จะวิ่งได้เฉพาะช่วงร้อนกับหนาวนะครับ
ช่วงฝนเราก็จะวิ่งวิ่งไม่ค่อยได้
ก็ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆติดกันมาหลายวันแล้ว

ถนนทางออกที่ที่ออกไปสู่อำเภอศพเมยเนี่ย

แล้วเราก็เดินทางนะครับด้วยด้วยรถรถมอเตอร์ไซค์นะครับ

ก็เจอกับหน่วยงานราชการทั้งอุทยานเจ้าหน้าที่ป่าไม้

ก็ไปเจอดินสไลด์ก้อนใหญ่
ลงมาปิดทางแล้วก็จะมีกอต้นไผ่กอต้นไม้อยู่ด้วย

อย่างนี้ออกจากหมู่บ้านไปได้นิดเดียว
เจอดินสไลด์อีกลูกหนึ่งภูเขาสไลด์ลงมา

ดินที่มันสไลด์ลงมามันค่อนข้างจะลึกนะครับ

มีทหารพรานชุดหนึ่งเขาผ่านเข้ามา

ก็ได้ความความใจดีจากพี่ทหารพรานนะครับ

ทีนี้พอขี่ไปถึงจุดที่เราจำได้ว่า

ถนนมันจากที่จากสี่เมตรมันเหลือมันหักเหลือครึ่งเดียว

ทีนี้ก็ไปเจอดินสไลด์เหมือนเดิมนะครับ

ก็สรุปแล้วว่าเดินทางไปไม่ถึง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยบ่งบอกว่า
เรื่องของการเดินทางและอุปสรรคเนี่ยมันเป็นเป็นปัญหา
ต่อต่อเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับอาหารการกินของโรงเรียนของเรา
จากที่งบประมาณจะลงไปในเรื่องของอาหารเต็มๆเนี่ย
มันกลับถูกแบ่งและถูกเสียไปโดย

ตอนนั้นก็ลำบากค่ะเราก็ไม่ได้กินเนื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมากินผักแทนค่ะ
จากปัญหาดังกล่าวนะครับ

ที่ที่มีสาเหตุมาจากในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ซึ่งมัน ยังขาดแคลนนะครับยังยังไม่พอเพียง
สิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเติมก็คือ
ในส่วนอย่างเรื่องของอาหารนะครับอาหารสด
ก็เราอยากจะได้เป็นพันธุ์ไก่พื้นเมือง
เนื่องจากเราซื้อจากข้างล่างมานะครับ
การคมนาคมขนส่งก็ค่อนข้างจะลำบาก

อาหารจะสดได้ไม่กี่วันนะครับ
เราเลยอยากจะเสริมเราสามารถผลิตเองได้อย่างเช่นไก่นะครับ
เพื่อเพื่อจะให้โรงเรียนนำมาขยายพันธุ์
แล้วก็ให้ได้จำนวนปริมาณที่มันพอเพียงที่ที่จะเอาหมุนเวียนกลับ
อาหารภายในโรงเรียนทั้งสามมื้อต่อวันนะครับ
ก็ถ้าเป็นไปตามเป้าตรงนี้นะครับผมคิดว่า

ในในเรื่องของด้านโภชนาการแล้วก็พัฒนาการทางด้านร่างกาย
นะครับก็จะเติมเต็มให้สมบูรณ์ตรงนี้มากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับอาหารคือปัจจัยสี่ที่ขาดไม่ได้
ไม่ว่าระหว่างทางจะยากลำบากสักเพียงใด
คุณครูต่างร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้อิ่มท้อง
เราไปพูดคุยกับคุณครูและเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาดอย
จังหวัดแม่ห้องศรอยู่ที่เวทีชีวิตแห่งนี้นะครับ
ครูพอสวัสดีครับคุณครูสวัสดีทุกท่าน
วันนี้กองเชียร์มากันเยอะมาก
นี่ก็คือกองเชียร์ของเรานั่งบนอัศจรรย์นี่ฮะ
สวัสดีกองเชียร์ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ

ไม่ได้มีฝั่งเดียวครับอีกฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวจะน้อยใจสวัสดีครับ

วันนี้ พานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
กับคณะครูมาถ่ายทำรายการที่ทางรายการนัดหมายไว้ครับ
พอมาเป็นผอประจำโรงเรียนนี้นานแค่ไหนนะฮะ

เดิมนะครับของเราก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาส
ซึ่งรับเด็กจากหมู่บ้านใกล้เคียงทั้งของอำเภอสบเมยเอง
แล้วก็จะมีเขตติดต่อกับอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ซึ่งมีอยู่ประมาณสิบกว่าหมู่บ้านที่อยู่ในแวกใกล้เคียง
หรือเขตบริการของโรงเรียน ซึ่งมีทั้งหมด

ผมเห็นที่บอกว่าต้องมีเมื่อก่อนเด็กข้ามแพร่กันเหรอ?
ครับ จากตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เด็กจากที่ไหนอะครับ
เพราะว่ามันเป็นรอยต่อที่เป็นพื้นที่ติดกันพอดีแล้วก็มีแม่น้ำเงากั้น
เวลาเด็กจะมาเรียนสัปดาห์หนึ่งก็มาวันจันทร์ตอนเช้าก็ให้ผู้ปกครองถ่อแพ
ข้ามแม่น้ำมา ครับแล้วก็วันศุกร์ก็ให้ผู้ปกครองมารับกลับข้ามแม่น้ำมา
แล้วสะพานที่ข้ามนั่นเสร็จมานานหรือยังฮะ เพิ่งทำได้มาประมาณสามปีครับ
แต่ว่าเมื่อเมื่อฝนที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกหนักแล้วก็น้ำน้ำป่าไหลหลาก
พัดสะพานพังไปเรียบร้อยแล้วครับผม พัดสะพานพังไปแล้วครับผม ฮะ อ้าว
ไปกับแม่น้ำซะแล้ว ไปแล้วครับผม เห็นบอกว่ามีนักเรียนที่ค้างประจำที่โรงเรียนด้วย
เป็นนักเรียนพักนอนของโรงเรียน หลายคนไหมครับครู ก็ประมาณเจ็ดสิบคนได้ครับ โอ้โห
ของเรามีระดับชั้นไหนถึงชั้นไหนครับ ของเราเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ครูที่โรงเรียนมีกี่คนนะฮะ ครูตอนนี้มีอยู่สิบแปดคนครับ
ทุกคนทำหน้าที่ทุกอย่างนะครับทั้งเป็นพ่อครัวเป็นคนสวน เป็นครู
เด็กๆก็เหมือนลูกที่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาฝากมาไว้กับโรงเรียนแล้วเราก็ต้องดูแล
แต่คุณครูน่ารักมากนะคือสู้ผมเข้าใจเลยอะคงอยู่กันเป็นเหมือนเครือญาติเหมือนพ่อแม่เขาแล้วอะเนาะ
ครูตันสอนมากี่ปีแล้วครับ ผมอยู่ที่นั่นมาหกปีกว่าครับ
ส่วนคุณครูตุ้ยล่ะครับอยู่กี่ปีแล้ว หกปีเหมือนกันครับ
ครูทีแล้วฮะครูทีอยู่มากี่ปีแล้วครับ ผมอยู่มาแปดปีแล้วครับ
ตอนนี้เราเห็นในความยากลำบากในเรื่องราวชีวิตนั่นน่ะผมเห็นว่าอาหารการกินใช่ไหมครูตัน

แล้วอย่างนี้เวลาที่ไม่พอครูต้องไปซื้อกับข้าวกับปลากันที่ไหนอะครับ
ก็ปกติเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะจะลงไปซื้อกับข้าวหนึ่งครั้งที่อำเภอแม่เสลียง

ครูแล้วสรุปว่าวันนั้นได้ซื้ออาหารกลับมาไหม
ไปไม่ได้ครับที่สุดท้ายเนี่ยเจอน้ำท่วมถนน
ใกล้จะถึงทางออกไปหาถนนใหญ่แล้ว
น้ำในแม่น้ำเงาเนี่ยมันเอ่อล้นขึ้นมาสูงมาก
มากเกินที่ที่รถโฟวินก็ไปไม่ได้

ซึ่งครูก็รู้นะว่ามันอันตรายมาก

แต่ทำไมถึงสู้เสี่ยงชีวิตไปครับ

มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรามีชีวิตแล้วก็ทำงานอย่างนี้ไปทุกๆวันนะครับ ถ้าถ้าไม่ไป

ผมขอบูชาน้ำใจคุณครูจริงนะครับ
ขอบคุณมากครับครูครับ
เด็กล่ะฮะเอาอาหารที่ไหนกินกันวันนั้น
ถ้าอย่างขึ้นมาไม่ทันเราก็จะมีอาหารแห้ง

เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันมีทุกปี
โชคดีหน่อยก็แค่ครั้งสองครั้ง

ปีนี้นี่พายุเข้าหลายลูกติดติด

เมื่อระยะทางคืออุปสรรคในการหาอาหาร

ก็เลยต้องมีโครงการโครงการหนึ่ง

ชื่อโครงการเกษตรพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิตครับ
จะเป็นโครงการเกี่ยวกับเกษตรนะครับ
เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยปลูกผัก
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับ

ในช่วงที่ขาดแคลนอาหาร

แต่ว่าเลี้ยงเทอมนึงแล้วก็ไปต้องไปกินอีกเทอมนึง

มีพืชอะไรที่ครูปลูกบ้างในตอนนี้
ก็มีผักบุ้ง ถั่วฝักยาว

พริกกะเพราอะไรพวกนี้ครับ
แต่ละคนนี่เราจะแบ่งหน้าที่เขาใช่ไหมคะ

แค่ตอนเช้าเอาไปให้อาหารแล้วก็ตอนเย็นอีกมื้อหนึ่งครับ

กินเศษอาหารข้าวที่ ที่พวกเรากิน

เฟย์หนูรับผิดชอบในเรื่องของการปลูกผักกี่ปีแล้วลูก

เฟย์ดูแลผักอะไรบ้างลูก
ผักกาดแล้วก็ถั่วฝักยาวผักบุ้งด้วยค่ะ
ผักบุ้งด้วยเหรอลูกเหรอมันโตดีไหมผักที่เราดูแลอะ

มีเพื่อนในกลุ่มกี่คนลูกที่ช่วยกัน

เราก็จะช่วยกันทั้งชั้นเลยอย่างนี้เหรอลูก

ช่วยกันแล้วเวลาที่เห็นผักเราเจริญเติบโตเราดีใจไหม

เด็กชอบกินเมนูอะไรกันมากที่สุดครูตุ้ย

สาวชอบกินเมนูอะไรเป็นพิเศษครับ
มีผักกาดขาวบ้างผักบุ้งบ้างครับ

หมูกระทะนั่นแหละแน่เลย

แต่เราชอบกินที่สุดก็คือผักบุ้ง

กินผักบุ้งบำรุงสายตานุ่มลูกชอบกินเมนูอะไรครับ

ครับ
คืออะไรครับที่ต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้

อยากได้ ทุนนะครับ

ตั้งเป้าหมายคือพันธุ์ของไก่

เพราะมันจะทนในเรื่องของของโรคระบาดด้วยแล้วก็

ไก่ที่ไข่แล้วก็ไปฟักก็จะเกิดรุ่นต่อๆไปที่สามารถทดแทนกันขึ้นไปได้ประมาณนี้ครับ
เป้าหมายเราก็คือเทอมหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัวขึ้นไป
อย่างปลูกผักช่วงนี้ เราจะปลูกได้น้อยเพราะเนื่องจากพื้นที่ของโรงเรียนเราไม่เพียงพอเป็นโรงเรียนเล็กๆ
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเราก็สามารถขอยืมที่นาชาวบ้าน
ขอยืมเขาโถพระคุณชาวนาขอบพระคุณอย่างสูงเนอะ
ฟื้อเผื่อแผ่กันจังเลยดีจังเลยครับ
ครูครับเอาละพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้ก็เลยรวมตัวกันมานะฮะดูอบอุ่นจริงนะ
พร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเราไหมครับ

เดี๋ยวทำไปตามกฎกติกานะครับและเราภาวนาว่าขอให้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
จะได้กลับไปอย่างเต็มที่เลยในวันนี้นะครับ

ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเรามาเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาดอย
จังหวัดแม่ห้องศรให้พิชิตโจทย์คำถามได้สี่ข้อในเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนูสักครู่เดียวครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
หาเหรียญไปซื้อไข่จำนวนห้าฟองภายในเวลาสามนาทีครับ

เกมต่อชีวิต